เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณี
บุญคูณลาน สืบสานของดีเมืองเชียงยืนประจำปี สองพันห้าร้อย
เพื่อเป็นการฟื้นฟูและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีบุญเดือนยี่ หรือบุญคูณลาน
ซึ่งเป็นหนึ่งในยี่สิบสองของชาวอีสาน
มีการสืบสารขนบธรรมเนียมประเพณีกันมาอย่างยาวนาน
โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจัดขบวนแห่ของดีจากทุกตำบล
การออกร้านนิทัศกาลของตำบล
การแข่งขันและการประกวดผลิตผลทางการเกษตร
ประกวดสาวงามเชียงยืน และการจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์ของดีอำเภอเชียงยืน
ในงานยังมีการแสดงโชว์พ่อพันธุ์ควายแคระที่มีตัวเดียวในประเทศไทย
เจ้าข้าวเหนียวที่มีความสูง ร้อยแปด เซนติเมตร
และทางฟาร์มยังขายลูกควายแคระดำในราคาตัวละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ลูกควายแคระเผือกตัวละ สองแสนห้าหมื่น บาท
และได้ชมความน่ารักของควายแคระที่นำมาแสดงโชว์ทั้งคลานเข่ายิ้ม สวัสดี
เป็นที่ฮือฮาภายในงานเป็นอย่างมาก